คุณผู้ชมเป็นแฟนหรือว่าเคยกินก๋วยจั๊บเฮียอ้วนโรงหนังเยาวราชหรือเปล่าครับ
ท่านต้องปิดตำนานแล้วนะครับเพราะว่าขายมากว่าห้าสิบปี
เฮียอ้วนนั้นเสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้าครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสมาชิกกลุ่มตามรอยตำนานร้านดังโพสต์ข้อความระบุว่า
เป็นคำถามนะถามบอกว่า มีใครทราบข่าวเรื่องเฮียอ้วนก๋วยจั๊บใต้โรงหนังบ้างไหมครับ
จากนั้นก็มีลูกชายคนเล็กของเฮียอ้วนนะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ตอนนี้คุณพ่อเสียแล้วนะครับเพิ่งเสียเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้โทรไปสอบถามลูกชายของเฮียอ้วนนะฮะ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าพ่อติดเชื้อโควิดมาจากเขานี่แหละ
ทราบผลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
จากนั้นก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลกลางแต่อาการทรุดลงเรื่อย
เนื่องจากคุณพ่ออายุมากแล้ว ก่อนหน้านี้เพจ เฟซบุ๊ค ของร้านนะครับ
โพสต์ภาพเฮียอ้วนไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่ง
เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
โดยร้านก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาเนี่ยนะครับเปิดบริการมากว่าห้าสิบปี
แต่ยังคงมีลูกค้ามารอต่อคิวกันยาวเหยียดทุกวัน
เพราะว่าติดใจในรสชาติของก๋วยจั๊บนะครับที่ไม่เป็นสองรองใคร
ทำให้ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนาคว้ารางวัลบิบครูมองนะฮะ

คนเก่าคนแก่นะฮะแถวเยาวราชก็
โอ้โหขายดีค่ะร้านนี้สมัยตอนที่ยังไม่มีโควิดนี่คิวยาวมาก
แล้วไม่ต้องมีโต๊ะนะคะมีเก้าอี้ตัวเดียวก็นั่งกินได้แล้ว
รสชาติดีมากแล้วก็บรรยากาศดี

ก็ขายในโรงหนังเก่าตรงนั้นเลยนะคะ

ดิฉันเชื่อว่าหลายคนก็เสียดายนะคะ
ก็จากไปอีกหนึ่งรายพร้อมโควิดค่ะ